จะพาไปกินอาหารไทยโบราณกันบ้างดีกว่า

ม้า

ตอนนี้รู้แล้ว ไม่
รู้แล้วว่าคุณนี่แหละต้นเหตุเลย

คุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกเป็นอาหารไทยโบราณ

เพราะว่าเขาใช้ส้มสา

ม้าฮ่อก็จะใช้อะไรรู้ไหม ถูกต้องน้องใบตองแต่ที่นี่เขาใช้ส้มซ่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่นี่คือวังส้ม สับปะรด
ซ่าเฮ้ย เล่าไปเล่ามาหลายคนเริ่มจะเข้าใจ

เพราะว่าที่นี่คือศูนย์เรียนรู้บ้านวังส้มซ่า
หมู่หนึ่งตะบนท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกทำไมต้องเรียกว่าส้มซ่า
ก็แถวนี้มีแต่ส้มซ่าเต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลย ไม่ใช่ส้มที่ใส่โซดานะครับมันไม่ใช่เกี่ยวอะไรกันเลย
มันเป็นสายพันธุ์ของส้มมัน มันจะเปรี้ยวหน่อยไง
ที่นี่เขาอนุรักษ์ส้มซ่าเอาไว้เป็นเหมือนของดีในหมู่บ้าน
แล้วเขาก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย
ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยว
คือการเอาส้มซ่ามาทำเมนูม้าฮ่อเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ดู

เล่ากันถึงเรื่องของไส้ม้าห้อกันก่อน
ไอ้ไส้ม้าห้อเนี่ยส่วนผสมก็คือ
น้ำส้มซ่า เอามาคั้นก่อน

น้ำตาลมะพร้าวชัยโป๊เค็มหั่นเตา
แล้วก็มีน้ำเปล่าด้วยนิดนึงไม่ต้องเยอะ
เอามาตั้งไฟคนให้มันเข้ากัน
จากนั้นก็นำถั่วลิสงบดชัยโป๊ะลงไปคลุกเคล้าอีกครั้งด้วย

และใช้เวลากวนประมาณสักสิบห้านาที
ได้ไส้มาแล้วทีนี้ก็ได้ไส้มาแล้ว
แล้วก็นำไส้มาหยอดมาหยดลงในผลส้มซาก

ด้วยการใส่พริกสดหั่นลงไป
นี่หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้ไม่ต้องเยอะนะ

แล้วก็มีใบผักชีวางไว้ตรงหน้าแบบนี้

คือรสเปรี้ยวจากส้มซ่า
บวกกับความหวานจากน้ำตาลมะพร้าว

เขาบอกว่าเป็นอาหารหวานที่มันเติมความสดชื่นนะ
และนอกจากม้าฮ่อแล้วทางศูนย์เรียนรู้บ้านวังส้มซ่ายังมีเครื่องดื่ม

นี่คือกาแฟส้มซ่าครับ

มันมีเป็นสามชั้น จะเล่าให้ฟังแบบนี้ชั้นล่างสุดเนี่ยเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโหชโยโหหิ้ว อ่าเนี่ยแหละครับและชั้นที่สองเป็นน้ำส้มซ่าคั้นฮะ หุ้ยสีชมพูสดใส
ชั้นที่สามดำนะกาแฟ
เวลาทานนะก็เลือกเลยอยากจะชิมอันไหนก่อน
คุณก็ทิ่มหลอดลงไปดิเอาหวานคุณก็ทิ่มให้ลึกลง

แล้วกันหรือไม่ก็คนคนให้มันเข้ากันไปเลย
จะได้ดูดให้มันชุ่มชื่นหัวใจซะทีเดียว
อยากไปลิ้มลองสองเมนูนี้ก็ไปกันได้ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านวังส้มซ่า
แล้วก็อยากจะแนะนำว่าโทรไปก่อนก็ได้นะ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า สอง ครับ
นี่ได้ไปเรียนรู้เรื่องของการปลูกพืชด้วย
ได้ไปทานเมนูพื้นบ้านแปลกเก๋ที่มีไอเดียด้วย
รู้หรือยังเมนูชื่อว่า ส้มซ่า มาข้อ